เหินฟ้า อุ๊ย

คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันเตรียมตัวแล้ว
จะขึ้นบอลลูนไปดูเรื่องของสภาพอากาศให้คุณผู้ชม
เพราะเห็นว่าอากาศเย็นมันมาเริ่มตกที่หน้าฉันเบาแล้วค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ขออนุญาตขึ้นบนลูนหน่อยนะ
มาที่เขาใหญ่ก็ต้องขึ้นบอลลูนนอกจากจะดูวิวสวยแล้วนะคะ
วันนี้น่าจะได้ดูสภาพอากาศด้วย เย็นๆแล้วนะ
ภาคเหนือกับภาคอีสานนะคะ
ช่วงนี้อุณหภูมิในภาคเหนือกับภาคอีสานจะเริ่มลดลงแล้ว
เพราะจากตรงนี้จะเห็นว่าสีเขียวและสีเหลือง
แตะที่ทางตอนบนของภาคเหนือและภาคอีสานเรียบร้อย
อุณหภูมิน่าจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
แต่ต้องระวังเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะ
เพราะว่าบางพื้นที่ลมหนาวก็จะมาฝนก็จะแทรกลมก็จะแรง
หนาวจริงหรือเปล่าลมหนาวมาจากประเทศจีนจริง
เห็นเส้นคู่ขนานสีแดงตรงด้านล่างนั้นไหมคะ
ร่องฝนปกติอยู่ตรงกลางประเทศนะ
ช่วงที่สองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ฝนตกหนักที่กรุงเทพอะ
แต่ตอนนี้ถูกดันลงมาในพื้นที่ภาคใต้เรียบร้อยแล้วค่ะอยู่ตรงกลางภาคใต้เลย
หลังจากนี้ไปภาคใต้ฝนจะชุกนะคะ ภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
โอ้ตายแล้วภาคใต้ภาคใต้เริ่มมีฝนแล้วนะคะ
ช่วงเช้านี้ภาคใต้ตอนบนค่ะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร
เมฆเริ่มก่อตัวรวมถึงภาคตะวันออกเริ่มมีเมฆก่อตัวที่จะทำให้เกิดฝนได้เล็กน้อย
ส่วนภาคอื่นจะเห็นได้ชัดว่าฝนน้อยเลยค่ะ
ดีใจด้วยนะคะเพราะว่าหวังใจเหลือเกินว่าไม่อยากให้น้ำฟ้าน้ำฝนลงมาเติมน้ำที่ท่วมขังอยู่
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางฝนลดน้อยลงชัดเจนค่ะ
แม้ว่ากรุงเทพมหานครเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนจะลากยาวตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงช่วงเช้า
แต่ว่าวันนี้จะต่อไปได้ไม่เกินช่วงเที่ยงเท่านั้นเองและหลังจากนั้นช่วงบ่ายฝนจะหายไปค่ะ
แต่ภาคใต้ย้ำแบบนี้นะคะวันนี้ยังคงมีฝนเพราะว่าร่องฝนพาดผ่านพื้นที่ของท่านค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นนะคะทะเลอันดามันคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าถ้าพื้นที่ไหนมีฝนคลื่นอาจจะสูงได้หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
แต่อ่าวไทยคลื่นเบาบางมากเหมาะแก่การท่องเที่ยวค่ะ